จากเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมกีฬา
ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยนะคะ
ก็คือเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตค่ะ
ตอนนี้ความนิยมมีเพิ่มสูงขึ้น
ก็เลยทำให้ทางด้านของกรรมการกีฬายานยนต์
ต้องจัดเตรียมความพร้อมของทีมกู้ภัย
ในการเข้าไปช่วยเหลืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ

รวมทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อม

เพื่อเป็นการแสดงความพร้อมของทีมกู้ภัยของไทยค่ะ

โดยได้จำลองเหตุการณ์รถแข่งที่อยู่ภายในสนาม
ที่ได้รับอุบัติเหตุจากการแข่งขัน
รวมทั้งทีมกู้ภัยทั่วไปไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้

มีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์

หรืออุบัติภัยต่างที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศค่ะ
นายภัยรัฐเงินมีศรีประธานชมรมกรรมการกีฬายานยนต์บอกว่า
รายการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทย

ดังนั้นทีมกู้ภัยต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ
เวลาที่เกิดอุบัติเหตุในสนามแข่งขัน
เพื่อเป็นการแสดงให้นานาชาติได้เห็นถึงความพร้อมของประเทศไทย
นอกจากนี้ยังเป็นทีมที่สามารถจะเข้าช่วย
สนับสนุนงานกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านต่างได้อีกทางด้วย
รวบรวมอาสาสมัครจากหลากหลายหน่วยงานที่มีความชำนาญในเรื่องของอุปกรณ์กู้ภัยต่าง

จากนี้ก็ถือว่าเป็นทีมกู้ภัยที่มีเครื่องมือ
ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยอีกทีมหนึ่งค่ะ